มีเหตุการณ์เศร้าสลดครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ต
นักท่องเที่ยวชาวจีนเสียชีวิตไปเยอะเลยนะฮะ
จากเหตุเรือล่มในทะเลนะครับ
วันนี้ก็มีนะฮะแต่ไม่ใช่เรือล่มนะฮะ
เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เสียชีวิตไปคือคนเดียวเนี่ย
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากน่าสลดมาก
เพราะผู้เสียชีวิตเป็นหนูน้อยวัยแค่หกขวบ

แล้วถูกรถบัตรท่องเที่ยวเนี่ยทับศีรษะจนเสียชีวิต
นี่ฮะ โอ้โหพ่อแม่นี่คือร้องแทบขาดใจจริงค่ะเพราะว่าเด็กเขาก็วิ่ง
นี่คือเป็นในวัดไงฮะ เขาไปเที่ยววัดกันแล้วเขามาเป็นกลุ่ม ใช่
แล้วเด็กก็วิ่งเหมือนกับเล่นกับแมวอะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นศพลูกนี่แบบแทบขาดใจ
คือนอกจากจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วอีกมุมหนึ่ง
มันก็มองได้เรื่องของความประมาทเลินเล่อนะ
ของคนขับรถของคนดูแลรถนะครับ
เป็นอุทาหรณ์กับคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เด็กทุกคนเลยล่ะ

นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเข้ามาเที่ยวกันนะครับ
สองสามีภรรยาก็มากับลูกชายวัยหกขวบนะครับ
แล้วลูกชายเนี่ยถูกรถบัตรถอยมาทับจนเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ลานจอดรถ
ในวัดประชุมคงคาซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโรงโป๊ะ
ตำบลบังละมุงอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุหกขวบ
ชื่อว่าเฉินโบเฉินโบเจียนะฮะ
ล้อหลังด้านซ้ายยังมีคราบเลือดติดอยู่
คนขับรถบัตรชื่อว่านายอานนท์คำดีวันอายุสามสิบเจ็ดปี
เนี่ยค่ะแล้วเขาไปเที่ยวกันเป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ ครับ
พยานเขาเล่าให้ฟังว่าเด็กชายวัยหกขวบที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาไปกับครอบครัวก็ไปทำบุญไปเที่ยวอะค่ะ
ก็มากันเป็นกรุ๊ปกลุ่มใหญ่แล้วก็จังหวะที่รถบัสเนี่ยเขาถอยหลัง
ครับแล้วก็เด็กผู้ชายวัยหกขวบคนนี้เขาวิ่งเล่นเหมือนกับเล่นกับแมวอะค่ะ
ไล่จับแมวแล้วรถบัสบอกไม่เห็นคนขับรถบัสบอกมองไม่เห็นนะคะ
ครับแล้วก็ถอยมาไม่เห็นว่าเด็กอยู่อ่า
ล้อหลังด้านซ้ายก็เลยเหยียบเข้าที่ศีรษะของเด็กนะคะอืม
พ่อแม่ของเด็กนี่โอ้โหกรีดร้อง แทบขาดใจจริงๆคนก็วิ่งกันเข้ามาดูนะคะ
คือน้องก็เสียชีวิตค่ะครับ
ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวคนขับรถทัวร์รถบัสคันนี้นะคะ
นายอานนท์เนี่ยนะคะก็ต้องนำไปสอบสวนไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือคนขับรถบัสบอกว่าก็คือไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมองไม่เห็นจริง
แต่ก็เป็นอุบัติเหตุที่มันควรจะระวังได้มากกว่านี้ค่ะ
คือไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกฮะเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันใช่
แต่มองไม่เห็นเนี่ยอันนี้ก็ถูกเพราะรถมันใหญ่

อะไรที่มาอยู่ข้างหลังอยู่ตรงล้ออะไรพวกนี้มองไม่เห็นหรอก
เพราะฉะนั้นรถใหญ่แบบนี้เขาถึงต้องมีเด็กรถไง
แล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากกว่ารถอื่นที่มันคันเล็กที่มันมองง่ายแบบปกติ
ต้องมีคนคอยช่วยดูหน้าดูหลัง ดูข้างไงว่าเออถอยได้ไหมเลี้ยวได้ ไหมอะไรได้ไหม ค่ะ อืม